คุณผู้ชมคะแต่เรื่องนี้เนี่ยดูแล้วฟังแล้วแล้วก็เอื้อมเอือมค่ะ
ลูกชายบ้านนี้เนี่ยนะอายุก็ไม่ใช่น้อยแล้วจะห้าสิบแล้วค่ะ
ปรากฏว่าเมาแล้วไปก่อเหตุทำร้ายแม่
หน้าแม่เนี่ยปูดบวมไปหมดเลยเดี๋ยวจะให้ดูช็อตนี้นะ
ตอนที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำร้ายแม่แล้วแม่เขาสวนมาว่ายังไง
รวมถึงนักข่าวถามว่าจะเลิกตีแม่ได้ไหมลองฟังค่ะ

ตอนแรกไม่ได้ตีแม่เมาแม่หัวทิ้มไปเอง
แม่ก็บอกไม่ใช่ลูกชายมันตี

กินเหล้าทุกวันก็เลยเมาฟุบไปเองแบบนี้
โอ้สุดท้ายนะพอตัวเองกรึบเหล้าเข้าไปอีก

ใช่ค่ะนี่เกิดขึ้นที่ชุมชนคลองกันดา
ที่สัตหีบของชนบุรีแล้วเชื่อไหม
คุณบุ๊คคุณขวัญเห็นแม่ปากเจอขนาดนี้นะ
ป้าป้าไปโรงพยาบาลไหมอะไม่เอาอะ
นี่ค่ะแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องทำแผลปฐมพยาบาลให้เบื้องต้น

คือลูกชายเนี่ยนะชื่อว่านายอารัตหรือว่านายโกอายุสี่สิบเจ็ดปี ครับ
อยู่ในบ้านนี่แหละไม่ได้ไปไหนหรอก
เขาบอกว่าไม่ได้ทำร้ายร่างกายแม่จนแม่ตอบกลับมาไม่จริงมันตีฉัน
เมื่อกี้แม่ปากเจอใช่ไหมแต่ ลูกชายทำไมรู้ไหม ปากแข็งใช่ อืม
ใช่ค่ะแล้วสุดท้ายน่ะพอคุยไปคุยมาเนี่ยก็รู้แหละว่าอ้าวตีแม่ตีไปทีเดียว
แล้วบอกด้วยนะว่าแม่ล้มแล้วก็ตีอ้าวทำไมถึงต้องตีอะโก
ก็แม่ไม่ยอมตอบถามอะไรไปแล้วแม่ก็ไม่ยอมตอบก็เงียบเลยโมโห
บอกว่าตีแล้วใช่ไหมไปถามเมียโกด้วยเมียโก
บอกว่าโอ๊ยผัวฉันนั่นแหละทำร้ายแม่จริงผัวฉันเนี่ยกินเหล้า
ประจำเลยไปหาเงินมาได้นะแทนที่จะเก็บตังค์เอาไว้เปล่า
เอาไปซื้อเหล้ากินหมดเวลาเมาทีไรมันขาดสติเอะ
โวยวายทำร้ายคนในครอบครัวบ่อยจะตาย

และฉันก็โดนสักกระเบือตีเหมือนกัน
คิดดูแล้วกันเมียยังไม่เข้าข้างอะ
เนี่ยเมียบอกเมื่อวานฉันก็โดนตรงข้อศอกเนี่ย
ส่วนตัวผู้ชายบอกว่า
ก็เมียผมเอามีดมาจะแทงผม

ว่ามันมีรอยตอนจะเปิดหน้าอกเนี่ยนะ

นี่ไงเมียผมแทงผมก่อน
ผมก็เลยเอาสากกระเบือไปฟาดข้อศอกเมีย
เพื่อให้เมียปล่อยอาวุธ

เขาไปกลางถนนเขาไปเมา

ชาวบ้านแถวนั้นเขาสายหัวกับในโกหมดเลยนะ
นี่ไปนอนอยู่กลางถนนแบบนี้รถมาจะทับสิพี่
นักข่าวบอกเลยคุยกับชาวบ้าน
ชาวบ้านเขาบอกว่าเฮ้ยจริงก็อยากให้แม่ของโกไปตรวจร่างกายนะ
อย่างน้อยจะได้เอาหลักฐานไปดำเนินคดีกับลูกชาย
แต่แม่ไม่ไปหรอกแม่รักลูกชายมากกลัว

เดี๋ยวมันเมามันมาทำร้ายฉันจะทำยังไง
บางทีมันโวยวายชาวบ้านแถวนี้นี่เขาก็เอือมระอากันไปหมดแล้ว
เอาไงดีคุณเอาไงดีอะ
นั่นน่ะสิหรือต้องให้หน่วยงานมาดูแล

คนที่ปวดหัวที่สุดคือตำรวจเลยเมื่อกี้